เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีใหญ่
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมนายมดหนึ่งในทีมฆ่าเนี่ย

แล้วก็ทางตำรวจก็ได้คุมตัวมาจากนครศรีธรรมราชมาที่ชนบุรี
คาดว่าจะนำตัวไปทำแผนในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
นายกฤษณะศรีศุกร์หรือว่ามดวัย ยี่สิบสอง ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดพัทยา

ที่สถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยติดต่อขอมอบตัวในจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายมดคนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นลูกน้องของเสียอ้วนหรือว่านายปัญญายิ่งดังนี่แหละ
คนที่วางแผนทั้งหมดแล้วก็เป็นมือลั่นไก่สังหารฟอส
แล้วก็สปายอย่างโหดเยี่ยม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ

ตัวเองทำหน้าที่เช่าบ้านพักย่านนาเกลือเขตพัทยาเหนือ
เพื่อเอาไว้เป็นแหล่งกบดานในการวางแผนสังหารทั้งฟอสแล้วก็สปาย
รวมถึงยังทำหน้าที่ตามประกบรถของผู้ตาย
ทะเบียน หนึ่งกไก่ตปตัก เก้าสี่เก้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร
เช่ามาจากเต็นต์รถเมืองพัทยา
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคนคุ้มกันทีมเสียอ้วนก่อนที่จะลงมือก่อเหตุด้วย
มดก็ถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ว่าตำรวจน่าจะนำตัวนายมดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาภายในวันนี้
คดีนี้สามารถจับผู้ต้องหามาได้ทั้งหมด สี่ คนแล้วนะคะ
ก็คือคนแรกเลยเนี่ยนายสายันศรีศุกร์วัย สี่สิบสาม ปี คนนี้เป็นคนชี้เป้า
นายจิรศักดิ์อุไนบันหรือว่าป๊อปปี้วัย สามสิบสี่ ปีทำหน้าที่ขับรถเก๋งโตโยต้ายาริสตามประกบกลุ่มผู้ตายแล้วก็เป็นทีมคุ้มกัน
และล่าสุดก็คือนายกฤษณะศรีสุขซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของนายสายันคนแรกที่โดนจับด้วยนะคะ
ตอนนี้เหลือผู้ต้องหาที่หลบหนีอีกสองคนด้วยกัน คือนายนรงค์วรินทรเวชหรือว่านายบ่าววัย ยี่สิบสอง ปีมือปืน
แล้วก็นายปัญญาหรือว่าเสียอ้วนวัย สามสิบเก้า ปี หัวหน้าแก๊งแล้วก็มือปืนค่ะ
ทีมข่าวได้รับรายงานมานะคะว่าในวันนี้นายตำรวจระดับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางมาติดตามคดีและความคืบหน้าของสำนวนการสอบสวน
รวมถึงวางแผนติดตามตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีด้วยค่ะ